คู่กับการลอยกระทงการจุดพลุและดอกไม้ไฟ

คือถ้าวันนี้มีการเล่นกันแล้วก็นะครับ
เด็กเนี่ยนะแม้จะซื้อมาจากที่ถูกกฎหมาย
แต่เด็กเล่นเนี่ยผู้ใหญ่ต้องคอยดูนะ
นี่แหละครับน้องที่จุดเสื้อเขียวไปแนบแล้ว
เพราะว่าเอาไม่อยู่แล้วเนี่ยฮะโยนครับ

จุดพลุไฟเล่นจากนั้นน้องก็โยนลงพื้น
พลุมันกระเด้งกระดอนไปกระเด้งกระดอนไป
ไปอยู่ตรงคนที่นั่งอยู่แล้วมีมอเตอร์ไซค์อยู่

ต่างคนต่างวิ่งไปเอาน้ำมาดับไฟนะครับ
หลังจากดับไฟได้แล้วทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ตื่นตกใจครับแต่เคราะห์ยังดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ส่วนข้าวของก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ

พลุดอกไม้ไฟอะไรต่าง

ต้องมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ

อาจจะเกิดความสูญเสียที่มากกว่าที่คิด

แต่เราเห็นทุกปีไอ้ประเภท

ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะ เพราะว่านี่ก็ มาคู่กับเทศกาลลอยกระทงเลยนะคะคุณผู้ชม ฮะ ฮะ